สกลนครหน่อยผู้หญิงคนนี้เขาเป็นหญิงพิการ
หญิงพิการแล้วเขามีฉายาว่าตัวตึงเต่างอย
เธอเนี่ยพิการแล้วเห็นว่ามีคนอ้างว่าเธอเอาลูกมาหากิน
เอาลูกมาแล้วก็รับบริจาคเงินไปสุดท้ายเอาเงินไปเล่นพนัน
เอาไปซื้อเหล้ากินนะเงินไม่ตกถึงลูกเลย
นี่ครับเมื่อวานครับตัวแทนจากมูลนิธิเป็นหนึ่ง
ก็เลยต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อได้จริงหน่อย
บ้านพักของผู้หญิงคนนี้ เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวครับ
พื้นที่ตำบลนาตานอำเภอเต่างอยที่สกล
ก็ได้เจอผู้หญิงคนนั้นแหละผู้หญิงพิการอยู่กับลูกวัยขวบเศษ
และสามีใหม่ด้วยครับ ส่วนนี้คือนางสาวชลิดานะ

คุณชะลิดาบอกว่าพอรับเรื่องร้องเรียนมาเยอะเลย

ถึงพฤติกรรมของผู้หญิงพิการคนนั้นว่า
มีการขอรับเงินบริจาคและใช้ลูกนี่แหละ
วัยขวบเศษนี่แหละเป็นตัวเรียกความน่าสงสาร
ซึ่งไม่ได้รับเปิดไม่ได้เปิดรับบริจาคตรงนะ
แต่ทุกครั้งเวลาไลฟ์เนี่ยเธอมักจะพูดว่าเธอเครียด

ทีนี้คนก็สงสารนะสิบริจาคเงินให้
รวมไปถึงเคยโกงเงินจากการขายออนไลน์
เพราะว่าพอคนโอนเงินไปซื้อของ

ดันเอาไปเล่นพนันออนไลน์เสียเป็นแสน

แถมไปโพสต์โชว์ในเฟซบุ๊กอะคุณผู้ชมฮะ
คนที่เขาบริจาคไปก็ตักเตือนบอกเธออย่าทำแบบนี้เลย
แทนที่เธอจะปรับปรุงตัวกลับมาไลฟ์
ทีนี้ไม่ใช่ไลฟ์แค่รับบริจาคอย่างเดียว

ปัจจุบันลูกชายเธอกลายเป็นเด็กพัฒนาการช้าครับ
ยังพูดไม่ได้เดินก็ต่อแตะ
คุณชาลิดาเนี่ยตัวแทนจากมูลนิธิเป็นหนึ่ง

ก็พบว่าหลังได้รับเรื่องร้องเรียนมา
ระหว่างประสานผู้ดูแลชุมชนว่าจะลงพื้นที่
ปรากฏว่าพอหญิงพิการคนนั้นรู้เข้าเนี่ย
มันไลฟ์ทำนองไม่พอใจ
แล้วขู่ด้วยขู่อะไรคุณผู้ชมลองดูด้วยกันนะ ชาตินี้มีครูเลี้ยงผู้เดียวฮะ ใครมาเลี้ยงน้ำกูกูถามนี้ ว่ากูเลี้ยงกูได้ว่ากูเป็นแม่ที่เย สูมานอนเบิ่งบ่
ยงลูกผู้เดียวกูก็เมื่อยสิตายแล้วกูต้องมารักลูกแบบนี้อีกบ่
อยากให้กูถึกจับมาได้เอาตำรวจมาโลด

พิการตั้งแต่เกิด รายได้ที่มีก็มาจาก

เธอยอมรับนะว่าเออไอ้เรื่องขายของ

มันเกิดปัญหาส่งของให้ลูกค้าไม่ได้

ส่วนเรื่องเหล้าเบียร์เนี่ยเออดื่มบ้าง
โอ้ต้องไม่บ้างนี่ไม่มีตังค์
ก็ไม่บ้างดิทั้งการพนันทั้งเหล้าเบียร์

จากเรื่องที่มันเกิดขึ้นแต่ก็รับปากนะเดี๋ยวจะปรับปรุงตัว
ก็แล้วกัน แต่ขอปฏิเสธที่ทางพมเนี่ยจะมารับตัวลูกเธอ
ไปดูแลแทนเธอยืนยันจะดูลูกเอง
หนูสิแบบข้อใดที่มันบ่ดี มันผิดพลาดหนูสิเฮ็ด
ให้มันดีกว่าเก่าหนูสิให้เฮ็ด
พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยว่าหนูสิบ่กลับไปเฮ็ดแบบเก่า
หนูที่เห็นให้ลูกหนูมีปมด้อยหรือมีปัญหาอย่างเด็ดขาด
ที่อยู่กับหนู ว่าหนูบ่เหลือไปแล้วแม่หนูก็บ่อยู่
เธอก็ยังบอกนะว่าขออย่างเดียวขอให้ลูกอยู่กับเธอ
เจ้าหน้าที่ก็อะงั้นก็ต้องไกลเกลี่ย
ก็เลยให้เธอเนี่ยเซ็นหนังสือไว้เป็นคือหน่วยงานเขาก็ร่างหนังสือไว้นะ
เพื่อให้เธอสัญญาว่าจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีก
เพราะถ้าทำอีกเนี่ยเดี๋ยวจะต้องบังคับใช้กฎหมาย
และต้องพาเด็กไปดูแลแทนที่เธอจะได้ดูแลแล้วนะครับ
คือไอ้สิ่งที่แย่ที่ท่านบอกกดดันกดดันอะไรนะ
อย่าโกรธเบิร์ตนะเริ่มด้วยสองอย่าง
เหล้าเบียร์อย่าไปกิน การพนันอย่าไปเล่น เลิกพนันด้วย
แค่นี้เชื่อเถอะว่าในชีวิตความกดดันจะน้อยลง